คุณผู้ชมครับสำหรับเจาะสนามการเมืองในวันนี้นะครับ
ทำไมผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติคนที่สิบสี่ถึงต้องเป็นบุคคลที่ชื่อว่าต่อศักดิ์สุขวิมลด้วยติดตามจากรายงานครับ ตำแหน่งผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติหรือผบตรถือเป็นจุดสูงสุดของห่วงโซ่อาหารในวงการสีกากี
และเป็นตำแหน่งที่เด็กหนุ่มจากรั้วโรงเรียนนายร้อยตำรวจสามพลานทุกคนใฝ่ฝันที่จะไปให้ถึง
เช่นเดียวกันกับเด็กหนุ่มจากโรงเรียนนายร้อยจปรโรงเรียนนายเรือและโรงเรียนนายเรืออากาศ
แต่เก้าอี้สูงสุดแต่ละเหล่าทัพนั้นมีเพียงตัวเดียวขณะที่ผู้แย่งชิงมีเป็นจำนวนมาก
และตามประเพณีของเหล่าทัพบุคคลที่จะมานั่งในตำแหน่งอันทรงอำนาจเหล่านี้
ล้วนเป็นผลผลิตจากโรงเรียนลูกผู้ชายหรือโรงเรียนทหารทั้งสิ้น
บุคคลภายนอกที่ไม่ได้เข้ามาศึกษาเข้ามากินนอนร่วมทุกข์ร่วมสุขหรือลำบากตรากตำมาด้วยกัน
แทบจะปิดประตูขึ้นไปสู่บันลังอันทรงเกียรตินี้
ที่ผ่านมาทุกเหล่าทัพต่างยึดหลักการนี้มาอย่างเหนียวแน่น
ด้วยถือคติที่ว่าตำแหน่งนี้มีไว้ให้แก่ลูกหม้อหรือพวกเลือดแท้เท่านั้น
พวกข้าวนอกนาอย่าหวังว่าจะหยิบชิ้นปลามันไปได้
แต่สำหรับบิ๊กต่อแล้วอาจจะต้องมีข้อยกเว้น
เพราะหากย้อนกลับไปดูเส้นทางการรับราชการ
กว่าจะมาถึงจุดสูงสุดขององค์กรตำรวจเขาต้องฝ่าฟันอะไรมาบ้าง
ผลตำรวจเอกต่อศักดิ์หรือบิ๊กต่อจบมัธยมปลายจากโรงเรียนโยธินบูรณะ
ปริญญาตรีรัฐศาสตร์มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์

และปริญญาโทศิลปศาสตร์บัณฑิตจากมหาวิทยาลัยศรีปฐุม
ก่อนเข้ารับราชการตำรวจในปี สองพัน
ผลตำรวจเอกต่อศักดิ์เคยเป็นพนักงานบริษัทน้ำมันคาวเทค

แต่ทำงานอยู่เจ็ดปีก็ตัดสินใจลาออก
เพื่อเดินตามความฝันในวัยเด็กคือการเป็นตำรวจ
ด้วยการเข้าหลักสูตรการฝึกอบรมผู้มีวุฒิทางด้านนิติศาสตร์ รัฐศาสตร์ รัฐ
ประศาสนศาสตร์เพื่อบรรจุเป็นข้าราชการตำรวจชั้นสัญญาบัตรก่อนจะมาเริ่มต้นอาชีพตำรวจในตำแหน่งรองสารวัตรกองกำกับการสายตรวจปฏิบัติการพิเศษหนึ่งเก้าหนึ่งก่อนขึ้นเป็นสารวัตรที่ตำรวจท่องเที่
และรองผู้บังคับการปราบปรามก่อนขยับขึ้นนั่งเก้าอี้ผู้กำกับการ
ทุกตำแหน่งที่เขาขยับขึ้นล้วนได้รับการเว้นหลักเกณฑ์จากกตรทั้งสิ้น
ทำให้พลตำรวจเอกต่อศักดิ์ใช้เวลาเพียงสี่ปีกับสามเดือนเสร็จ
ในการเลื่อนตำแหน่งจากผู้กำกับการยศพันธ์ตำรวจเอก
มาเป็นผู้บัญชาการตำรวจสอบสวนกลางยศพลตำรวจโท
โฟกัสไปที่ผลงานคดีสำคัญก็มีอยู่ไม่น้อย
อย่างการปิดล้อมอาคารพาณิชย์ซอยจุฬาสิบ
ระงับเหตุหนุ่มคลั่งยิงปืนที่ร้านจำหน่ายเสื้อกีฬา
วิสามันหนุ่มคลั่งกลาดยิงสามศพจังหวัดเพชรบุรี

และประเด็นสำคัญที่ไม่ควรมองข้าม
คือบิ๊กต่อเป็นน้องชายของพลอากาศเอกสถิตพงศ์สุขวิมล
ราชเลขานุการในพระองค์และเลขาธิการพระราชวัง
สิ่งเหล่านี้ล้วนแต่มีคำถามที่ตำรวจด้วยกันคงหาคำตอบได้ไม่ยาก
โบราณกล่าวไว้ว่าแข่งเรือแข่งพายแข่งกันได้
แต่แข่งบุญแข่งวาสนาแข่งกันไม่ได้
ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน